เหตุการณ์นี้ก็เป็นเด็กอายุน้อยดูแล้วมันน่าหดหู่ค่ะ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานเด็กนักเรียนช่างกลขี่รถจักรยานยนต์
ตามเด็กนักเรียนชั้นมสาม ครับแล้วก็ตะโกนถาม
เรียนที่ไหนอ่านี่หลังจากนั้นโอ้โหชักมีดมาเลย
ถีบรถเขาเลยแล้วก็ยิงใส่เขาเลยอะเหรอ
แล้วดูคือเป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์นะคะมันเป็นกระสุนลูกปลาย
พอยิงไปปุ๊บมันกระจายไงเจ็บไปสามคน
คาดว่าคิดว่าน้องมสามเป็นสถาบันคู่อริเพราะน้องเขาใส่กางเกงขายาว
อืมคล้ายกับสถาบันคู่อริเลยมายิงใส่เขาเฉยเลยเนี่ยค่ะ
ดูแผลสิคะน้องเขาอยู่มสามโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวแถวหนองจอก อ่า
กระสุนลูกปลายมันเลยกระจายเนี่ยอืม นี่ก็เรียนมัธยมมต้น
ใช่ไง อืมแต่น้อง เขาใส่ขายาววันนั้น กางเกงขาสั้น แต่
วันนั้นใส่ขายาว อ้าว เลยซวยไป แผลแบบเนี้ยโอ้โห
คือน้องคนเจ็บเนี่ยนะคะเขาอยู่มสามเขาก็ซ้อนจักรยานยนต์กันไปสามคน
ออกจากบ้านแถวแถวราชอุดิตก็จะไปที่ซอยอยู่วิทยาไปหาเพื่อนครับ
ไปถึงแยกหนองจอก กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยอยู่วิทยา
มีวัยรุ่นเป็นนักเรียนอาชีวะแถวแถวหนองจอก เขามากันสี่คน
ซ้อนรถจักรยานยนต์กันมามากันสองคันมองหน้าก่อนค่ะ
แล้วก็ขี่ตีคู่มาเลยค่ะแล้วก็ถามว่าเรียนโรงเรียนไหนเนี่ยครับ
น้องนักเรียนมัธยมก็บอกชื่อโรงเรียนไป อืม
กลุ่มนี้ก็ยังขี่รถตามนะคะแล้วก็ใช้ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
ยิงจนน้องเขาได้รับบาดเจ็บทั้งสามคนเลยอะยิงเข้าหลังน้องอะค่ะ
นี่รถล้ม น้องก็ร่วงกันลงไปแล้วก็หนีไป
ทีมข่าวของเราไปคุยกับนายปียะนะคะอายุแค่สิบหกนะคะเป็นหนึ่งในคนเจ็บอะค่ะ
น้องเขาบอกว่ากลัวมากเสียความรู้สึกมากอยู่ดีก็ต้องมาเจ็บตัว
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครเขาด้วยเลยไม่เคยทะเลาะกับใครเลย
ไม่เคยรู้จักกับคนที่ก่อเหตุทั้งสี่คนช่วงเกิดเหตุเขาเห็นว่ารถจักรยานยนต์
ของกลุ่มคนที่ก่อเหตุอยู่ข้างหน้าสองคันทำท่าเหมือนจะกลับรถ
เขาก็เลยบอกเพื่อนกลับรถก่อนจะถึงแยกอยู่วิทยา
กลุ่มคนร้ายก็ขับตามมาจนถึงหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นนัดหนึ่งครับตัวน้องปิยะเนี่ย
เขาอยู่หลังสุด เลยโดนแบบเต็มเต็มเข้าหลังอะค่ะ
โดนหนักกว่าใครเลยนะคะ น้องอีกคนนึงค่ะ
นายปวริศอายุสิบห้า เจ็บที่เข่าซ้ายข้อมือด้านขวา
น้องเขาบอกว่าคนร้ายตะโกนถามแล้วก็ยิงสามครั้ง
แล้วก็ขี่ตามมาถามซ้ำว่าเรียนที่ไหน
หนึ่งในคนร้ายชักมีดออกมาพยายามจะถีบรถจักรยานยนต์ของน้องให้ล้ม
รถเสียหลักไปล้มที่หน้าบริษัทมหาจักรถนนเชื่อมสัมพันธ์นะคะ
เขามาถามผมว่าเรียนที่ไหนครับ ผมก็ตอบโรงเรียนที่ผมเรียนไปครับ
แล้วพอผมตอบเขาก็ยังไล่มาเรื่อยๆครับพอถึงหน้า มหาลัยมหานครเขาก็ยิงมานัดแรกครับ
โดนเพื่อนผมที่หลังครับ แล้วพอลงเลยหน้ามหานครไปหน่อยลงสะพานยูเทิร์น
ผมเอามือไปลูบหลังเพื่อนแล้วผมก็โดนอีกนัดหนึ่งครับ
แล้วก็พอนัดที่สามเลยมาจะตรงจะถึงตรงที่ล้มแล้วครับเขาก็ยิงโดนคนหลังครับ
แล้วพอเขาทีนี้เขาตีคู่มาถามครับว่ามึงเรียนที่ไหนมึงเรียนที่ไหน
ผมบอกว่าผมเรียนเตรียมผมเรียนเตรียม แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เอามีดจี้ผมกับปืนครับ
แล้วพอผมพูดเสร็จเขาก็ยันรถผมล้มครับ
โอ้โหเป็นพื้นที่ของตำรวจสนลำผักชีค่ะ
ตำรวจบอกว่าจับได้แล้วนะคะคนที่ก่อเหตุนะคะ
หลังเกิดเหตุห้าชั่วโมงก็รวบตัวคนก่อเหตุได้
พันธุ์ตำรวจเอกศักยะแสงวันผู้กำกับสนลำผักชีบอกว่า
พ่อของน้องที่เขาเจ็บไปแจ้งความ
ตำรวจก็จัดชุดสืบสวนตามจับคนก่อเหตุได้สามคน
คนนี้ก็รับสารภาพบอกว่าคิดว่าน้องมสามเนี่ยอยู่สถาบันคู่อริ
เพราะน้องใส่กางเกงขายาวคล้ายกับอีกสถาบันหนึ่ง
ดูสิขี่ไปถามว่าเรียนโรงเรียนอะไรแล้วก็ยิงใส่เขาเลยอะ
เขาก็เจ็บล้มอยู่หน้าบริษัทมหาจักรค่ะ
เหลืออีกคนนึงนะคะที่ยังจับไม่ได้นะคะ ตำรวจบอกว่ากำลังตามตัวอยู่ค่ะ ครับ
คุณพ่อของน้องปิยะน้องที่เจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าพ่อจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะ
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุมันคือตั้งใจจะฆ่าหวังเอาชีวิต
คือทั้งชักมีดออกมาทั้งถีบรถจักรยานยนต์ทั้งยิงใส่อะ
รับว่าแม่ของมือยิงมายกมือไหว้ขอโทษแล้วนะคะ
แต่พ่อบอกว่าไม่รับคำขอโทษเพราะลูกชายพ่อเจ็บ
ถูกยิงแผลเต็มหลังเลยอะค่ะก็เลยบอกไปว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ลูกคุณเจตนาฆ่าลูกผมเอาปืนมาจ่อหัวลูกผม
ยกมือไหว้ขอโทษแล้วมันจะจบได้ยังไง
ต้องให้เห็นข่าวกันแบบนี้เยอะจะได้ไม่กล้าทำแบบนี้อีก

แล้วใส่เขาเลยแบบเนี้ยโอ้โห ตอนนี้ก็ต้องติดคุกไปก่อน

อ่าใช่ไปถามแถวนั้นแหละนะ